เด็กนักเรียนมหกค่ะที่จังหวัดลำปาง
เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังครับเขาบอกรุมตีกันแบบยกพวกตีกันนับสิบคลุกฝุ่นกันเลยทีเดียว

เนี่ยคลุกฝุ่นของจริง ตีกันแบบหลายคนเอาดูด้วยตาเปล่าดิฉันว่ามีเกินเกินยี่สิบอะ

คือยกพวกตะลุมบอลกันเลยที่ลานจอดรถของโรงเรียนมัธยมชื่อดังในพื้นที่อำเภองาวนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
ตรวจสอบเบื้องต้นเขาบอกว่าเป็นการทะเลาวิวาสกันระหว่างนักเรียนชายชั้นม หก
อยู่ระดับชั้นเดียวกันแต่ต่างห้องต่างสายวิชา

สุดท้ายยกพวกตีกันเลยแล้วเอาเพื่อนทั้งในโรงเรียนแล้วก็เพื่อนทั้งต่างโรงเรียนมารุมตีกันด้วย ครับ
วันนี้นะคะนายอุดรโสภารัฐประหลัดอำเภองาวเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับหนึ่งในน้องที่เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
น้องเนี่ยอายุสิบแปดปีหัวแตกเลยนะคะต้องเย็บสี่เข็ม ได้คุยกับน้องน้องบอกว่าฝ่ายเขาว่าไม่ได้เริ่มก่อนนะคือก่อนเกิดเหตุกลุ่ม
เพื่อนเขาเนี่ยเป็นนัดเคลียร์กับปัญหาปัญหากับคู่กรณีนี่แหละ เอารักเพื่อนเนาะเพื่อนไปเราก็ไปเป็นเพื่อนเพื่อน เขาบอกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เขารักเพื่อนเขาก็ไปเป็นเพื่อนเพื่อน ครับ อ่า
พวกเขาไปกันตัวเปล่ากะไปคุยแต่ฝ่ายคู่กรณีไม่ได้มาตัวเปล่า
มาถึงก็เอาเลยด่ายาบคายมาเยอะกว่าด้วยยั่วยุด้วยเอาท่อนเหล็กเอาสนับมือเอามีดมารุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปเลย
โดนทำร้ายหัวร้างข้างแตกแบบนี้

เพราะอย่างที่บอกทุกคนที่อยู่ในคลิปที่มีเรื่องกัน
อีกสองเดือนจะจบอยู่แล้ว

กระทบอนาคตในการศึกษาต่อไปของลูก
เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วโดนไล่ออกจากโรงเรียนขึ้นมาเนี่ย
ที่ภาคเพียรตรักตามเรียนมาเนี่ยมันก็เสียเปล่าหมด
หลัดอำเภองาวบอกว่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทางอำเภอนะ
เรียกทั้งตำรวจครูผู้ปกครองแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ประสานงานพูดคุยหารือหาทางออกกันวันพรุ่งนี้ที่โรงเรียน
เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะอ่าใช่ฮะเรื่องคดีความค่ะตำรวจสพงบอกว่า
เบื้องต้นคือเป็นความบาดหมางกันระหว่างเด็กมหกด้วยกันในโรงเรียนเดียวกันนี่แหละ
แต่เขาเรียนกันคนละสายคือสายโปรแกรมวิทย์กับสายช่าง
ซึ่งสองคู่นี้เคยทะเลาะกันมาก่อนแล้วสาเหตุตำรวจบอกไม่แน่ใจนะ
แต่ก็อาจจะเป็นความคึกขนองหรือไม่ก็ไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็เวลาที่ไปมีเรื่องกันก็คือไปตีกันอยู่ที่ลานจอดรถของโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้มีผู้ปกครองนำเด็กมาแจ้งความแล้วหกคน
ส่วนอีกเก้าคนที่เป็นฝั่งคู่กรณีเนี่ยเห็นบอกว่าจะมาก็แจ้งความเพิ่มเติมอีก

ส่วนเรื่องอาวุธตำรวจบอกว่าตอนนี้สอบสวนอยู่เดี๋ยวรอรวบรวมทุกอย่าง
คำแจ้งความทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเอามารวบรวมสำนวนแล้วก็พูดคุยกัน
คือคุณแม่ของน้องคนหนึ่งบอกว่ากลัวลูกชายจะถูกไล่ออก

อีกสองเดือนจะจบมหกแล้วค่ะคือถ้าไม่ได้ว่าถึงขั้นไล่องค์ไล่ออกจากโรงเรียนเนี่ยนะ
ต่อให้ไปแจ้งความกันเป็นคดีอาญาทำร้ายกันแทงกันตีกันอย่างนี้
จบมาน้องไปสมัครงานอันนี้เดือดร้อนนะฮะ

ราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนบางที่ก็บอกเขาขอตรวจสอบประวัติคดีก่อนเนี่ย